คุณผู้ชมปีใหม่หลายคนไปเที่ยวผ่านไปแล้วเราก็เลยมีการรวบรวมสถานที่ได้
เพราะว่าหลายคนก็ส่งมาบอกเรากันนะคะว่าปีใหม่นี้มีที่ไหนแนะนำให้ไปท่องเที่ยวบ้าง
ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ ที่แรกค่ะ กว้านพะเยาที่คุณเพิ่งจะเล่าไปนั่นแหละ
ช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะนักท่องเที่ยวเขาถือโอกาสลงเรือไปทำบุญไหว้พระ
ที่วัดติโลกอาราม วัดโบราณกลางกว้านพยาวกันอย่างคึกคักเลยค่ะ
โดยวัดนี้ถือเป็นโบราณสถานที่ประดิษฐานหลวงพ่อศิลา
อายุเก่าแก่กว่า ห้าร้อย ปีนะคะ ตั้งอยู่กลางกว้านพยาว
ก็จะมีประชาชนผู้ศรัทธาลงเรือไปกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลเสมอ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทศกาลใหญ่แล้วก็วันสำคัญทางศาสนา
ก็จะมีการเวียนเทียนทางน้ำเป็นแห่งเดียวในประเทศไทย
ที่มีผู้สนใจเข้าร่วมงานจำนวนมากด้วยค่ะ
ที่นี่ก็กลายเป็นจุดแวะพักยอดนิยมของนักท่องเที่ยวไปแล้วค่ะ
หลายคนเดินข้ามสะพานแขวนข้ามคลองแสง
แล้วก็ถ่ายรูปกับภูเขารูปหัวใจด้านหลังกัน
ก่อนจะเดินทางต่อไปเพื่อเที่ยวเขื่อนรัชประพาหรือว่าเขื่อนเชี่ยวหลานั่นเอง
ขณะเดียวกันใครที่ชื่นชอบธรรมชาติก็สามารถล่องแพร่
สัมผัสความสดชื่นและชมบรรยากาศสองฝั่งคลองแสงได้ด้วยนะคะ
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ
โดยคลองแสงตรงนี้เนี่ยก็เป็นคลองที่รับน้ำจากเขื่อนรัชประพา
ซึ่งก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของสุราธานีด้วย